บักกุเต ยิ่งช่วงฝนตกแบบนี้นะ บักกุเตเหรอ
ได้สดร้อน เหมาะมากเลยนะคะ ชื่นใจนะ
แต่ว่าร้านนี้เนี่ยอยู่ที่ไหนไปติดตามกันในช่วง ตลอด กินตลอดกิน
ร้านราชาบากุเตนี่แหละค่ะร้านนี้ขอแนะนำเลยนะ ครับ
ตั้งอยู่ในอาคารพาณิชย์บนถนนระแกงใกล้สี่แยกประชาสัมพันธ์
ตำบลช้างคลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ อืม
มีลูกค้ามาอุดหนุนไม่ขาดสายเลยโต๊ะแทบไม่ว่างเลยนะคะ
ซึ่งร้านราชาบะกุเตเนี่ยนะเขาเป็นเจ้าตำรับนะ
ที่มาจากมาเลเซีย อ๋อใช่ใช่ก็ต้องยอมรับนะ
บักกุเตมันก็มาจากทางมาเลเซียเขาด้วยนะ มันมีหลายสูตร ค่ะ
เอาจริงมีหลายสูตรซึ่งทางร้านนี้เขาก็มีสูตรเฉพาะของเขา
เปิดอยู่แล้วเนี่ยสองสาขาในปีนังและโจบารูครับ
ส่วนที่เชียงใหม่เนี่ยถือว่าเป็นสาขาที่สามแล้วก็เป็นสาขาแรกในไทยด้วยนะคะ
เจ้าของร้านราชาบากุเตคือคุณขวัญ
คุณกันทิชาสมพฤกษ์อายุ
เคยทำงานเป็นเชฟในร้านอาหารไทยที่มาเลเซียอยู่สามปี
มีโอกาสได้รู้จักเพื่อนที่เปิดร้านบากุเต
คุยกันไปคุยกันมาเลยสนใจค่ะ
ทางเจ้าของร้านเขาก็เลยอยากจะถ่ายทอดสูตรมะกุเต๋
ให้กับคุณขวัญก็ทดลองทำอยู่ประมาณหนึ่งเดือน
ได้รสชาติที่ลงตัวเหมือนต้นตำรับเลย

ไม่แล้วเขาต้องมีการทดลองสูตรอยู่นานเลยค่ะ
พอได้สูตรที่ลงตัวก็เลยกลับมาเปิดร้านบากุเต

และสำคัญก็คือวัตถุดิบอย่างซี่โครงหมูนี่แหละค่ะ
เขาเอามาตุ๋นในเครื่องยาจีนตุ๋นจนเปื่อยน่ะ
แล้วก็ใช้เครื่องปรุงรสทั้งซอสซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำจากมาเลเซียนะคะ

เออถูกต้องแล้ว เออแล้วเวลาทานต้องทำไงคะ มีน้ำจิ้ม ต้องทานควบคู่กันไป น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มบะกุเตต้องเสิร์ฟมาให้ทานพร้อมกันเลย
พริกขี้หนูกระเทียมซอยใส่ซีอิ๊วเข้าไป
ยอมรับยอมรับตรงเลยคุณชิสาน้องใบตอง
ว่าผมไม่รู้ว่ามันต้องกินกับน้ำจิ้มแบบนี้จริง
เพราะว่าเวลาทานบักกุเตผมใส่ผมก็โซ้ยเลยนะ
เลยอาจจะเป็นสูตรเฉพาะของเขาก็เป็นได้

ส่วนเมนูอื่นอย่างซุปกระเพาะหมูพริกไทย
อันนี้ก็บอกเลยว่าน้ำซุปหอมกลิ่นเครื่องเทศ

อันนี้ข้าวมันไก่ อันนี้เนื้อนุ่มมาก

เพราะข้าวมันไก่เบตงมันจะมีลาดน้ำเหมือนกัน
ข้าวมันไก่ ถูกต้อง จีนนิดอะนะ

ราดด้วยน้ำซอสสูตรเฉพาะด้วยเหมือนกัน
แล้วก็ยังมีหมูสามชั้นทอดเต้าหู้หยี
นี่มันร้านอาหารจีนชั้นดีเลยนะ

แต่จะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าทางร้านนะ
เขาจะมีเมนูใหม่ชื่อว่าเมรีขี้เมา

เออแค่ชื่อก็สะดุดหูแล้วใช่ไหม

ใช้หมูสามชั้นสไลด์บางต้มในน้ำซุปสูตรเด็ดผสมกับเหล้าจีน
นี่ไงก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นเมรีขี้เมา
ก็ต้มจนหมูสามชั้นเนี่ยเปื่อยนุ่มนะแล้วก็มาทานกันนะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนื้อสัตว์ที่มีไขมันนะ
มันก็จะได้รสชาติแล้วก็ความหอมความมันด้วย
ขออนุญาตนิดเดียวบักกุเตมันต้องกินแบบเดือดปุด

ถ้าเกิดว่าทิ้งไว้จนมันเย็น ขมนะ
ใช่มันมีสมุนไพรมันเยอะ

อ่าแล้วถ้าไปทานร้านนี้เขามีชาจีนร้อนให้เราจิบด้วย
เพื่อล้างไขมันเพราะเมนูส่วนใหญ่ก็จะมีไขมันอย่างที่บอกไป
ก็เป็นทางร้านเขาบริการให้เป็นพิเศษ
ครบเครื่องเอาฟังแล้วเพลินงงลืมแล้วอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนสรุป
เอาเบอร์โทรไป ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า แปด เก้า หนึ่ง สาม ห้า ร้านเปิดสองช่วงเวลานะคะครับ
มีสิบโมงเช้าถึงบ่ายสาม แล้วอีกทีคือห้าโมงเย็นจนถึงสามทุ่มครึ่ง ครับ
ร้านอยู่ที่เชียงใหม่ เชียงใหม่เชียงใหม่ค่ะคุณผู้ชมจำพิกัดให้ดี
อยู่ที่ถนนระแกงใกล้กับสี่แยกประชาสัมพันธ์ตะบนช้างคลาน
อยู่ในอำเภอเมืองนั่นแหละที่จังหวัดเชียงใหม่ไปกันให้ถูกไม่ถูกก็ลองโทรไปสอบถาม
ไปกินที่ใต้แล้วนะ โอ้โหเอาเอา